คือแม่ก็มีกำลังใจที่ว่า

เพราะสมเกียจเขาเป็นคนดีค่ะ
ซึ่งคนดีไม่น่าจะถูกทำแบบนี้เลยค่ะ

ทุกวันแม่ก็ได้เขานะคะขาดเรือ

เด็กเดินมาเรียกให้โดยที่ไม่คิดสตังค์

โทรไปให้แม่ทำกับข้าววันเสาร์กินข้าวมื้อสุดท้าย
วันอาทิตย์ก็โดนแม่ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
รับโทรศัพท์ตีแท็กซี่มาจากนครถม
เช่าแท็กซี่มาเลยมาโรงพยาบาล
มาก็ไม่ได้เห็นใจลูก ก็คือเขาเสียแล้ว
โดยที่ตายตาไม่หลับแม่ก็เอามือไปปิดตา
บอกว่าหลับให้สบายนะลูก
เดี๋ยวแม่จะขอความยุติธรรมจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะลูก
ซึ่งแม่สูญเสียครั้งนี้แม่ทำใจไม่ได้
ฝากให้ท่านดูแลให้ถึงที่สุดค่ะ
นึกว่าสงสารครอบครัวซึ่งเขาก็มีลูกสองคน

ค่ะเขาก็ให้แม่กินทุกเดือนทุกเดือนค่ะ

แม่เอาไม่ไหวแล้วแม่จะเป็นลมอะ